ช่วงนี้หน้าฝนนะการที่จะไปเที่ยวปงเที่ยวป่าเที่ยวเขา
ไปเที่ยวดูน้ำตรงน้ำตก
ทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำออกมาแบบนี้
แต่ว่าในหลายพื้นที่นะครับ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่ผมจะพาไปอยู่ที่จังหวัดสตูนเนี่ย
เป็นลานหินที่เรียกได้ว่าให้ความรู้กับผู้ที่ไปเที่ยวชมด้วย
นั่นก็คือลานหินป่าพลนะครับตั้งอยู่ณโรงเรียนบ้านป่าพลตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับ
เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีโลกจังหวัดสตูนนะครับ
ก็เป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทย
ซึ่งยูเนสโก้ครับได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญและโดดเด่นทางธรณีวิทยา
ธรรมชาติวิทยาและวัฒนธรรมเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับ
ซึ่งก็ได้รับการบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับ
ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่ชอบท่องเที่ยวธรรมชาติ
ก็เดินทางไปพิสูจน์ความแปลกตาของสถานที่แห่งนี้กันเป็นจำนวนมาก
โดยลานหินป่าพลแห่งนี้มีลักษณะเป็นสวนหย่อมประกอบไปด้วย
ก้อนหินชั้นหินปูนที่เป็นผิวเป็นชั้นแบบนี้

แล้วก็เป็นรูปลักษณ์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติอย่างที่บอก
จากสาหร่ายสีเขียวแก้มน้ำเงิน
ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่สำคัญในการสร้างออกซิเจนให้กับโลกในช่วงแรก
เมื่อผ่านกระบวนการตกตะกอนเป็นชั้นกว่า

จึงมีลักษณะเป็นลอนคลื่นเช่นนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะโดยบริเวณโดยรอบก็จะมีการจัดภูมิทัศน์เพิ่มความสวยงาม
มีการจัดทำทางเดินเท้าเชื่อมโยงส่วนต่างด้วย
ทำให้เวลาเราเข้าไปเที่ยวแล้วจะสามารถเดินได้รอบเลย
แถมยังมีการให้โอกาสนักเรียนจากโรงเรียนบ้านป่าบ้านป่าพล
มาให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวอีกด้วย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ

ชั้นเท่ากันสวยเหมือนมนุษย์ทำจริงแล้วธรรมชาติใช่ไหม
ไปเที่ยวใช่ไหมไปกันได้นะครับที่จังหวัดสตูนครับ
แล้วก็ไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับ

จะได้โทรไปสอบถามกันถ้าอยากจะไปเที่ยวต้องศึกษา

ให้มันถูกต้องรับรองเจออย่างแน่นอนนะครับ
ข้อมูลก็มีให้ได้ติดตามอยู่ในนั้นครับ
ใช่ก็อย่าเพิ่งกลัวการท่องเที่ยวไปนะ

เราก็ต้องศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดนะคะ
แล้วก็ปรึกษาทางผู้เชี่ยวชาญที่เขารู้ด้วย
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องเชื่อฟังทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ว่าเวลาเขาให้ความร่วมมือหรือว่าเขาต้องการอะไร

อย่างที่เราเห็นว่ามันมีข่าวออกมาเยอะมาก

แล้วเกิดอุบัติเหตุที่มันไม่คาดคิดเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ

อาจจะหวัดกลัวเรื่องการท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนแบบนี้ไปด้วย
แต่ถ้าคิดให้ดีมันก็มีสติมากขึ้น
ในการที่จะไปเที่ยวในแต่ละที่นั่นเองนะครับ